คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่คนที่ไปร่วมวิ่งมาราธอนที่โพธารามจังหวัดราชบุรี

ว่าเขาสมัครไปร่วมวิ่ง
แต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาหลายอย่างมากก็โพสต์กันมาเป็นข้อเลยนะคะ

วันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนตีห้าถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ
จัดงานที่ค่ายหลวงบ้านไร่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เหตุการณ์นี้มันมีปัญหาคล้ายกับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
งานวิ่งในจังหวัดชนบุรีที่คนจัดงานเตรียมน้ำเอาไว้ไม่พอ

เขาวิ่งวิ่งไปเขาไม่มีน้ำดื่มเนี่ยมันอันตรายถึงขั้นแบบโอ้โหอาจจะบาดเจ็บอาจจะเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้มันคล้ายกันที่ราชบุรีเป็นการแข่งขันที่เขามีทั้งหมดสามระยะนะคะ
ตั้งแต่ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร
รายได้เขาบอกว่าจะนำไปสนับสนุนโครงการศูนย์เรียนรู้เพื่อการฟื้นฟู
และสงเคราะห์ชุมชนด้านสุขภาพอนามัยสำหรับผู้สูงอายุผู้ทุพลภาพวัดพระศรีอาน
แต่ปัญหามันเป็นแบบนี้ค่ะ
คนที่เขาไปร่วมวิ่งเขาโพสต์เอาไว้ว่า
สงสัยจังเลยว่าผู้จัดกิจกรรมเอาเงินไปทำอะไรกันแน่
เพราะกิจกรรมงานวิ่งที่จัดเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่าง
คนสมัครประมาณห้าร้อยคนคุณผู้ชมลองคูณไป

แล้วมีเงินค่าส่งปรายศนีย์จำนวนห้าสิบบาท
ผู้จัดงานบอกว่าจะจัดส่งบิบ
นักวิ่งเขาจะรู้ดีเป็นป้ายเลขประจำตัวหรือว่าป้ายชื่อที่ติดอยู่ที่เสื้อค่ะ
บี ไอ บี เนี่ยบิบเนี่ยนะคะแล้วก็จะส่งเสื้อให้ก่อนวันงานสองอาทิตย์
แต่พอใกล้ถึงวันให้ไปรับเอง
แล้วเงินห้าสิบบาทตรงนี้เอาไปทำอะไร
จัดงานเขาก็ถามว่าจ้างเด็กมาจัดงานเหรอ
ป้ายบอกเวลาก็ไม่มีเป็นแค่ซุ้มลูกโป่งแบบนี้ค่ะ

ไม่มีผลไม้ให้นักวิ่งจริงแล้วตามหลักต้องมี
จุดน้ำดื่มทุกจุดไม่มีน้ำแข็งให้ด้วยค่ะ

หรือกันรถที่วิ่งสวนมาตลอดทางเลยนะคะไม่มีเลย
นักวิ่งคนสุดท้ายไม่มีรถปิดขบวน
นักวิ่งคนสุดท้ายพอถึงเส้นชัย
ผู้จัดงานเก็บของหนีกลับกันหมดแล้วอะค่ะ

ผู้จัดงานอ้างว่านำเงินเข้าวัดพระศรีอานทุกบาทเนี่ย

เหลือเอาไว้แค่โต๊ะกับแท้งน้ำอะค่ะ
ก่อนวันงานเสื้อกับบิบก็ไม่ได้

บางคนป้ายชื่อป้ายตัวเลข

คือไม่ตรงแบบสลับคนกันไปหมดเลยอะค่ะ ครับ

ประธานมาปล่อยตัวนักวิ่งสายด้วย

ไม่มีเจ้าหน้าที่นักวิ่งต้องเช็คอินกันเอง

แล้วเงินที่คนสมัครเขาจ่ายไปเนี่ย

คนไทยเราก็เป็นคนที่มี

ออกกำลังด้วยได้บุญได้กุศลด้วย

อ่าไปเที่ยวด้วยใช่ไหม

พอมาเจอแบบนี้เข้าก็เสียความรู้สึก

ที่อำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรีนะครับ
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นสถานที่จัดงานวิ่งในครั้งนี้

พระครูวิทิตพัฒนโสพลนะฮะ
ไปถึงก็พบว่าท่านกำลังนั่งประชุมพูดคุยปรึกษากับ
นายนพรัชรัตนพาณิชย์นายอำเภอโพธาราม
แล้วก็ทางเทศบาลโพธารามด้วย
ลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ท่านเจ้าวาดบอกว่าทางบริษัทผู้จัดงานได้เข้ามาติดต่อ
เพื่อขอจัดงานวิ่งการกุศลภายในวัด
บอกว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือ
มูลนิธิสว่างธรรมที่ทางวัดจัดตั้งขึ้น
ในการช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ทุพลภาพ

ก็เห็นว่างานในวัดเนี่ยมันจะมาจัดวิ่งอะไรอย่างนี้มันไม่เหมาะสม
ก็เลยให้ไปจัดที่ค่ายหลวงแทน
ทางวัดก็แค่อำนวยความสะดวกให้
ก็อำนวยความสะดวกให้กับทางผู้จัด
ตามกำลังแล้วก็ความเหมาะสมที่วัดจะทำได้

แล้วทำให้วัดและจังหวัดเสียหาย
ทำให้หลายฝ่ายเดือดร้อนจากความไม่รอบครอบ

หรือคนที่ไม่ปรารถนาดีในการทำงาน
จึงอยากให้ทุกฝ่าย

ก็อภัยซึ่งกันและกันก็แล้วกัน
อืม เรื่องนี้มันไม่เหมาะกับวัด ที่จะมาทำเรื่องนี้ในวัดเนี่ย วัดไม่ทำไม่ได้หรอก ถ้าเป็นมูลนิ
ธิเป็นอะไรนอกสถานที่วัดได้เขาบอกถ้าไปตามสายรหกก็ต้องไปค่ายหลวง แต่ถ้าในนามมูลนิ

ไม่ได้เข้าไปลงไปอะไรในนั้นเลย
เพราะว่าเขาบอกเขามีออร์แกไน

กันตั้งหลายเที่ยวหลายครั้งแล้วเลยเราก็บอกว่าวัด อยู่เฉยๆเลยนะวัด ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับวัดเพราะตอนนี้วัด
ทำเกี่ยวข้องกับพวกนี้ไม่ได้แต่ตอนนี้เขาฟ้องร้องกันอยู่นะก็เตือนไปหลักว่าไม่มีหลักฐานก็ไม่ใช่งานใหญ่ ไม่ใช่งานใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
บอกให้เล็กใหญ่ถ้ามันไม่สะดวกไม่พอมันก็มีเรื่องนะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องของทีมออร์แกไนท์
ชุดนี้เขามายืมชื่อ
แล้วก็มาทำอะไรที่มันไม่ทำให้จังหวัดเราทำให้วัดเรา
ข้าราชการส่วนหนึ่งต้องเดือดร้อนไป
เพราะความคิดของคนบางคนที่มาแสวงหาประโยชน์
หรือไม่มีความรอบครอบขาดสติในการทำงานประมาณนี้

เพราะอย่างเช่นตอนนี้อำเภอเดือดร้อนมาก
ประหลัดเดือดร้อนมากผู้ว่าเดือดร้อนมาก

แล้วเขาจะมาเห็นว่าคนมาเที่ยววัดเราอาศัยชื่อวัด

เบี่ยงไปมันก็ยังมีส่วนว่าวัดพระศรีอาน

ถ้ามีคนที่ไม่ปรารถนาดีในการทำงาน
แล้วคนที่มาร่วมงานก็ถ้าไม่ให้อภัยกัน

ขณะที่นายวิเชียนผู้ระหงษ์ซึ่งเป็นคณะกรรมการของวัดพระศรีอานนะครับ
บอกว่าจุดเริ่มต้นการจัดงานในครั้งนี้ก็คือทางผู้จัดที่มาทำบุญที่วัดบ่อย
แล้วก็เห็นว่าทางวัดมีกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้เพื่อการฟื้นฟูคนพิการวัดพระศรีอาน
ก็เลยมีความคิดจะจัดงานวิ่งเพื่อนำเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือมูลนิธิ
จากนั้นก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าทางผู้จัดมีความชำนาญในการจัดงานวิ่งอยู่แล้ว
ทางวัดก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีในการทำบุญร่วมกันก็ไม่คิดว่าจะมีข้อผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งทางวัดยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเข้าไปช่วยจัดงาน เพียงแต่ถ้าทางผู้จัดร้องขอตรงไหนมา
จะส่งคนไปช่วยในจุดนั้น นายวิเชียนก็กล่าวขอโทษนะฮะถึงขั้นน้ำตานองเลยนะ
บอกว่าการจัดงานครั้งนี้ทุกคนก็ปรารถนาเจตนาดีในการหาเงินมาช่วยมูลนิธิของวัด
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบต่อนักวิ่งแล้วก็ชื่อเสียงของวัดยืนยันว่าทางวัดไม่รู้เรื่องด้วยเรื่องการจัดงาน
แต่ในฐานะที่ตัวเองเป็นกรรมการของวัดก็ขอโทษไว้นะตรงนี้ด้วย
ก่อนที่จะมีการจัดงานวิ่งนะครับนะก็มีผู้ที่ดำเนินการจัดงาน
ก็มาทำบุญที่วัดพระศรีอานอยู่แล้วนะครับนะเคยไปมาหาสู่อยู่นะครับ
เขาก็มาเห็นว่าวัดพระศรีอานเนี่ย จัดกิจกรรม ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการฟื้นฟูคนพิการวัดพระศรีอาน นะครับ
เขามาเห็นเขาก็เอ๊ะมันก็ดีนี่นะน่าจะ หาเงินมาสนับสนุนกิจกรรมนี้ นะครับ
ก็หลังจากนั้นต่อมาเขาก็เอามานำเสนอว่าเอ๊ะถ้าเราจะจัดวิ่งเพราะผมมีคนรู้จัก การจัดงานวิ่งนะครับ
เคยจัดมาแล้ว มาเพื่อจะได้หารายได้มาสนับสนุนกิจกรรมของวัด นะครับ
ทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแม้กระทั่งท่านเจ้าวาดเองท่านก็เห็นว่าเออมันก็เขามีเจตนาดี นะครับ
ที่จะหาเงินมาช่วยเราทำกิจกรรมนะผมก็เสียใจนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปนะคะ
แต่ก็ได้รับคำตอบสั้นว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าวเรื่องราวทั้งหมด
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
แล้วก็จะไม่ขอตอบประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะข้อความที่ระบุว่า
ถ้ามีใครตายก็จะนำศพไปเผาฟรีให้ที่วัดเนี่ยค่ะ
ก็เป็นแค่ประเด็นที่วิจารณ์กันอยู่
ก็ต้องรอฟังกันนะว่าเขาจะชี้แจงว่ายังไง
แต่ต้องยอมรับว่าดูแล้วจุดบกพร่องเนี่ยมันหลายจุดไงนะ